เอามาดูคลิปนี้ค่ะ จริง ๆ เป็นเรื่องที่สวยงามนะคะ เป็นเรื่องของการพึ่งพา แล้วก็เข้ากับยุคสมัยนี้มาก ๆ เลย แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เป็นความเศร้าอะค่ะ เป็นความเศร้าที่เกิดขึ้นแล้วคนก็เข้าไปดูคลิปเยอะมากทีเดียวเป็นล้านวิวค่ะอืม ฮะ
นี่แหละค่ะ คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ผู้ชายคนนี้เขาโพสต์นะคะ ใครดูก็น้ำตาคลอค่ะ คือคุณยายคนนี้
กับผู้ชายคนนี้เขาอยู่ห้องติดกันนะคะ
แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ผู้ชายคนนี้กับครอบครัวเขาจะย้ายออก

แต่เขาดูแลกันเขาอยู่กันแบบพึ่งพากัน
คุณยายเนี่ยลูกเขาเสียไปเขาก็อยู่คนเดียวคือมีชีวิตอยู่ตัวคนเดียว
อาศัยเงินเบี้ยคนชราแล้วก็เงินที่เก็บเอาไว้ใช้ตอนเกษียณ
คืออยู่ด้วยกันเนี่ยก็พึ่งพาอาศัยกันค่ะ
ผู้ชายคนนี้เวลาที่ฝนตกตากผ้าเอาไว้คุณยายช่วยเก็บ
คุณยายอยู่คนเดียวตอนกลางคืนจะไปหาหมอเจ็บไข้ได้ป่วย
ก็ได้ครอบครัวผู้ชายคนนี้คอยช่วยพาไปหาหมอ
คือเขาอยู่ด้วยกันแบบสวยงามค่ะ

แต่ปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยครอบครัวก็ต้องขยายชีวิตมันก็ต้องไปต่อใช่ไหมครับ
ครอบครัวนี้ต้องย้ายบ้านแล้วเนี่ยเป็นวันที่เขาขนของย้ายบ้าน
ก็จะเห็นคุณยายเนี่ยค่ะมาส่งตรงประตูแล้วก็เนี่ยค่ะ
มองไปในคลิปเนี่ยมองไปจนสุดสายตาเลยนะคะ
คนเข้ามาดูคลิปนี้กว่า สาม ล้านครั้ง แล้วตอนนี้กลายเป็นไวรัลไปแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาคลิปเข้ามาชมคลิปนี้ก็จะชื่นชมผู้ชายในคลิปนี่แหละค่ะ
ที่ดูแลคุณยายไม่ใช่วันสองวันไม่ใช่เดือนสองเดือนแต่อยู่กันมาแบบนี้สิบปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะนี่เป็นภาพที่อยู่ในคลิปก็เป็นภาพสุดท้ายที่คุณยายเห็นด้วยนะคะ
คุณเหมียวผู้สื่อข่าวของเราไปพบกับเจ้าของคลิปผู้ชายคนนี้คือคุณประเสริฐพุ่มวังอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
แล้วคุณยายก็คือคุณยายสำเนียงแก้วประแก้วประพานคุณยายอายุเก้าสิบสามปีแล้วค่ะ ไปหาคุณยายที่ห้อง ครับ
โอ้โหทันทีที่คุณยายเจอคุณประเสริฐอีกครั้งหนึ่งยิ้มแทบแก้มปริเลยค่ะ
คุณประเสริฐบอกยายไม่มีใครอยู่ตัวคนเดียวไม่สบายบ่อยเดินไม่ค่อยไหวนะคะ
เขาก็ผูกพันกันแล้วก็รักเหมือนคุณยายเป็นยายของเขาจริงค่ะ
นี่ไง
เล่าให้แกฟังว่าผมต้องการที่ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะยาย

แกก็บอกผมนะว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหน จะมาหาบ้างหรือเปล่า
ผมก็ได้แค่บอกว่าผมจะกลับมาเยี่ยมบ่อย
ส่วนคุณยายบอกว่าวันที่รู้ว่าคุณประเสริฐจะย้ายออกเนี่ยใจหายน้ำตาไหล
ไม่มีญาติไม่มีใครก็จะมีเพื่อนข้างห้องนี่แหละที่เหมือนญาติ
แล้วบ้านนี้ก็มีลูกไงตัวเล็กก็จะมาหาให้ยายคลายเหงา
แต่วันนี้ไม่มีแล้วถึงจะอยู่คนเดียวได้แต่มันก็เหงาค่ะคุณยายว่าแบบนั้น

ก็เหมือนญาติกันแหละก็อยู่กันมานานเนี่ยเนอะ
แต่ก่อนเขาก็อยู่ข้างบน แล้วพอตอนหลังเขาย้ายลงมาอยู่ห้อง เป็นเพื่อน
แล้วลูกหลานยายอยู่ไหน อ๋อ ตอนนี้
ลูกหลานไม่มีแล้ว
คุณยายอยู่ตัวคนเดียวค่ะนะคะลูกเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เนี่ยค่ะมีหลานก็คือลูกคุณประเสริฐนี่แหละ
คุณประเสริฐบอกว่าเขาฝากเพื่อนข้างห้องเอาไว้แล้วนะคะ
ให้ช่วยดูแลคุณยายด้วยแล้วคุณประเสริฐก็จะพยายามพาลูกมาหาคุณยายให้ได้ทุกอาทิตย์ค่ะ
เป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามมากนะคะ